ซื้อมาไม่ถึงเดือนซื้อมาได้สามอาทิตย์กว่าเอง

เจ้าของรถตกอกตกใจ
และไม่เชื่อมั่นกับรถคันนี้อีกแล้ว

คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เจ้าของรถ

ค่ะนี่ฮะเนี่ยคุณคือที่น่ากลัวนอกจากเป็นป้ายแดงแล้วนะ

ถ้าเกิดว่ามันเกิดไฟลุกขึ้นมาแล้วมันจะระบงระเบิดมาทำไง
ใช่ครับคลิปเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ไว้
โพสต์คลิปบอกว่าเรื่องนี้เจอกับตัวเอง

ขณะที่เธอจอดรถติดเครื่องในปั๊มน้ำมัน
หลังจากที่เธอลงไปซื้อกาแฟ

เมื่อออกมาเห็นด้านหน้ารถมันมีควันอยู่นิดเดียว
ยังรีบเดินไปเปิดประตูด้านคนขับอยู่เลย
เพราะจะดูว่ามีสัญญาณอะไรเตือนหรือเปล่า
ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่าควันจากไหนอะไรยังไงนะฮะ
ปรากฏว่ารถก็ไม่มีสัญญาณอะไรดังขึ้นเลย

โอ้โหควันมันออกมาฟุ้งกระจายไปหมดเลยนะครับ

รีบพาลูกชายวัยแปดเดือนหนีออกมาจากรถ

เธอก็บอกให้พี่เลี้ยงดูแลลูกฉันด้วยนะ

พาลูกชายหนีตายออกมาจากรถเหมือนกันนะครับ
บอกว่าตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกจริง

พยายามช่วยกันดับไฟอย่างเต็มที่
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันปตทท่าจีน
รุ่งเรืองปิโตเลียมฝั่งขาเข้ากรุงเทพมนคร
หมู่หกตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
มาจอดรถที่นี่เพราะว่าเธอจะพาลูกไปหาหมอที่กรุงเทพ
หมายเลขทะเบียนป้ายแดงคันนี้พอผ่านเจ็ดเก้าเจ็ดแปดไว้ตรงนี้นะครับ
ยังเล่าเรื่องราวต่ออีกบอกว่าเธอก็โทรไปที่ศูนย์
จะให้นำรถเข้าศูนย์เพื่อทำการตรวจสอบตั้งแต่บ่ายวันเกิดเหตุ
คือสิบเจ็ดพฤษภาคมแต่เขาเข้าใจดีต้องรอให้ถึงวันทำการ
นะครับเพราะมันเป็นวันหยุดใช่ไหมเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า
ไม่มีรถไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรก็ว่ากันมา
เธอก็เข้าใจเพราะว่าช่วงนั้นติดวันหยุดยาวสามวัน
คือเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะครับ
พอวันอังคารเธอก็คาดหวังว่าจะได้รับความคืบหน้า
ต้องเลื่อนไปอีกหนึ่งวันคือวันพุธก็คือวันนี้ วันนี้ค่ะ
บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่มีผู้รับผิดชอบ
ติดต่อมาขอโทษถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยของคนที่อยู่ในรถ
คือ สิบเจ็ด พฤษภาคม แต่เธอยังข้องใจมากกว่า ว่าเกิดมากนะฮะ ค่ะ
เขาคล่องใจมากว่าเกิดเหตุขึ้นได้อย่างไร
เพราะรถคันนี้เธอเพิ่งซื้อมาได้เพียง๓สัปดาห์
คือเธอซื้อมาวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนี้เธอไม่เชื่อมั่นเลยอะ
รถหรูป้ายแดงราคาเกือบสี่ล้านอยู่มีควันไฟพวยพุ่งออกมาแบบนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการตรวจถึงสาเหตุเลย
เธอบอกว่าเธอไม่อยากจะใช้รถคันนี้อีกแล้ว

แต่เรื่องนี้ก็ต้องเป็นการเจรจาระหว่างเจ้าของรถกับทางค่ายรถด้วย

แล้วก็อย่างที่บอกค่ะคือวันนี้วันพุธแล้วศูนย์เลื่อนมา
บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีความคืบหน้าเดี๋ยวรอหน่อยละกันนะคะ
ติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปว่าความคืบหน้าเรื่องนี้จะเป็นยังไง
คือเราเองฟังก็แบบเงินจ่ายไปตั้งเยอะ

เรื่องความปลอดภัยสำคัญนะคะคุณผู้ชม